ส่วนนายกรัฐมนตรีอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าตอนนี้เดินสายค่ะ
ไปตรวจราชการอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็นครราชศรีมา
แล้วก็ยังหยอดคำหวานให้กับชาวอีสาน

หยุดตรงนี้ที่เธอเดี๋ยวร้องเพราะไม่เพราะต้องไปฟังเอง

จากกรณีที่อดีตแกนนำพักไทยรักษาชาติเดินสาย
ขอให้เทคะแนนให้กับพักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย
อันนี้นะคะว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่อย่างไร
โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งก็
จากกรณีที่อดีตแก่นำพักไทยรักษาชาติเดินสายเปิดเวทีปราศัย
รณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยถ่ายโอนคะแนนของผู้สมัครไทยรักษาชาติ

อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งฐานครอบงำชี้นำหรือจูงใจค่ะ

นายอิทธิพรก็บอกว่าไม่น่าจะทำได้
เพราะก็เป็นความผิดเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงของประธานกรรมการการเลือกตั้งกันหน่อยค่ะ
จะมีการขอคะแนนกันอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะว่ากฎหมายห้ามห้ามไว้ชัดนะครับ
กฎหมายการเลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมือง

เข้าข่ายที่อาจจะเป็นการกระทำผิดทางกฎหมายนะครับ

ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับ
ส่วนฝากฝั่งของอดีตแก่นำพรรคไทยรักษาชาติที่รวมกัน
แล้วก็ตั้งกลุ่มก้าวต่อไปเพื่อประชาธิปไตย
นำโดยนายจาตุรนฉายแสง นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ นายพิชัยนริประพันธ์
ก็เปิดเวทีปราศัยครั้งแรกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
นายณัฐวุฒิเนี่ยบอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้ ตัวเองจะไม่กาคะแนนให้เผด็จการ
แต่จะเลือกฝั่งประชาธิปไตย ซึ่งประชาธิปไตยไม่ได้สร้างมาจากรอยล้อรถถัง
แต่เป็นนักการเมืองที่ฝ่าฟันปัญหา
แม้หลายคนจะย้ายไปอยู่กับพระเด็จการแต่ต้องถือเป็นการวัดใจประชาชน
การเลือกตั้งครั้งนี้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะที่สุดแล้ว
สวที่ถูกแต่งตั้งขึ้นก็ต้องฟังเสียงประชาชนเช่นกัน
นอกจากนั้นนายจาตุรนต์เองก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวด้วยค่ะ
บอกว่ากรกตจะสอบเรื่องการเทคะแนน
ไม่ทราบว่าเทคะแนนแปลว่าอะไรและผิดกฎหมายในการเลือกตั้งอย่างไรนะคะ
ส่วนที่ตัวเองไปปราศัยกันอยู่ถ้าจะสอบสวนก็ขอชี้แจงว่า
ไม่ได้มีชาวต่างชาติมาร่วมปราศัยครับ
อันนี้ก็เป็นการโพสต์จากคุณจตุรนค่ะ
ค่ะ มาดูบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงกันหน่อยนะคะ
แก่นำพักเพื่อไทยและแก่นำพักพลังประชารัฐ

ไปขึ้นเวทีปราศัยใกล้กัน
ดูฝากฝั่งเพื่อไทยกันก่อนนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยค่ะ บนเวทีปราศัยก็มีการพูดถึงนโยบาย ชูนโยบายสำคัญคือการพักหนี้เกษตรกร สาม ปี ผลักดันราคาสินค้าการเกษตรบอกจะต้องให้
ขึ้นขณะเดียวกันขอประชาชน
ออกไปเลือกตั้งหน่อยออกไปให้มากที่สุดเลย
เพื่อปิดทางไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจ
นอกจากนี้ระบุว่าในกระเป๋าเราน่ะยังไม่ตุง
แต่ในกระเป๋าลุงมีสองร้อยห้าสิบสวแล้ว
อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบไปนะคะ
ส่วนที่บอกว่าเวทีประสัยตั้งอยู่ใกล้กัน
ก็คือพักพลังประชารัฐค่ะ
เวทีปราศัยอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่เลยนะคะ
ช่วยผู้สมัครของพักหาเสียง
บอกยืนยันจะสารต่อทุกนโยบายของรัฐบาล
พลังประชารัฐได้รับความไว้วางใจจากประชาชน
ส่วนนโยบายที่ชูขึ้นมาสำคัญบอกว่าจะ
พักหนี้กองทุนหมู่บ้าน พักไปเลย สาม ปี และถ้ารัฐมีรายได้ดีขึ้น อาจจะยกหนี้ไปเลยด้วยซ้ำไปโอ้โหยกหนี้เลย
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ไปดูการเดินสายของท่านหน่อย
ตรวจราชการที่ขอนแก่นนครราชศรีมาก็นั่งรถไฟเที่ยวพิเศษ
ทดสอบระบบการเดินรถตามโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ไปในตัวนะคะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ขึ้นเวที
พูดคุยกับชาวขอนแก่นประมาณสามสิบนาที
อันนี้ไม่รู้กระซิบกระซาบว่ายังไงอะนะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดบนเวทีเนี่ยมีการหยอดคำหวานใส่ชาวอีสานด้วย
บอกว่าดีใจแต่ต้องจำใจจำลาเพราะต้องเดินทางต่อ
รักคักรักทุกคนก่อนจะร้องเพลงปิดท้ายด้วย
อาจจะร้องเพลงอะไรอันนี้ต้องไปฟังเองนะคะ
อะไรได้หมด
ชอบร้องเพลงแล้วมีมือ มีมือมีไม้ด้วย

เพลงของคุณฟอร์ดศพชัยไกรยูนเส

ถ้าจะบอกว่าหวานเจี๊ยบเดี๋ยวจะไปซ้ำกับชื่อคนอื่นนะคะ
จากนั้นค่ะพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางต่อไปที่นครราชศรีมา
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านเองก็ได้ไปสักการะอนุสาวรีย์เท้าสุรนารี
ปั่นสามล้อโบราณและก็ทักทายชาวโคราชตลอดเส้นทาง

ค่ะการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้

ว่าทำไมถึงลงพื้นที่

คือ ตามวัตถุประสงค์ก็คือการไปติดตามแผนงานของภาครัฐ

แต่ว่าทำไมต้องลงหลังจากที่พักพลังประชารัฐ
ไปเปิดเวทีปราศัยที่ขอนแก่น สามถึงสี่ วันเท่านั้นเอง